คนพูดถึงกันเยอะนะคะในโลกออนไลน์

คือก่อนหน้านี้ชาวเลราวัยเขาออกมาเคลื่อนไหว
เกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ชายหาด
คือชาวเลราวัยบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เขาอยู่กันมานาน

ก็เลยไปขึ้นศาลว่าตกลงตรงนี้มันเป็นของใคร
เป็นของในทุนหรือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ

มีชาวเลราวัยสองคนถูกเจ้าหน้าที่จับ

แต่ชาวเลราวัยเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้

แล้วกำลังอยู่ในชั้นของคดีความ

ก็เลยรวมตัวกันสองร้อยกว่าคน
อยากจะพบกับรองผู้ว่าราชการ

ปรากฏว่าจังหวะที่รออยู่

ดีกับชาวเลราวัยเดี๋ยวลอง

เดี๋ยวผมกำลังพิสูจน์ว่าไอ้สิทธิ์ที่มันได้มาเนี่ยถูกต้องหรือไม่เข้าใจคำว่าสิทธิ
ว่าสิทธิ์มันคืออะไรโฉนดโฉนด

บรรพบุรุษโคตรเง่าของมึงเนี่ยเคยอยู่ตรงนี้มาอยู่ก่อนหรือเปล่า

ไม่ได้ครับ

พิสูจน์ว่าไอ้สิทธิ์ที่มันได้มาเนี่ย
เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน
ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตศาลากลางจังหวัดนะคะ
นายนิรันดิหยางปานผู้ประสานงานชุมชนชาวเลราวัย
พร้อมด้วยคนในชุมชนสองร้อยห้าสิบคนนะคะ
ยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ขอความเป็นธรรมอย่างที่บอกว่าตำรวจไปจับชาวเลราวัยไปสองคน

แล้วก็คลิปที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
เป็นเจ้าหน้าที่เป็นข้าราชการที่มาคุย
ระหว่างที่กำลังรอพบผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตอยู่

แล้วมันจะมีเสียงลักษณะที่ว่า
แล้วบรรพบุรุษของมึงเนี่ยเคยอยู่ขออภัยนะคะ
ใช้คำว่ามึงเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ชาวเลราวัยก็เลยเข้าใจว่าไปว่าพวกเขา
บรรพบุรุษของมึงเนี่ยเคยอยู่ตรงนี้กันมาก่อนหรือเปล่า

เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเกรงใจกันหน่อยให้เกียรติกันหน่อย
ก็เลยนำมาซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์และโจมตีข้าราชการท่านนี้
ว่าทำไมถึงไปพูดกับชาวเลลาวัยด้วยสับแสงแบบนี้

แต่จริงแล้วนะคะมีเพจเสียงใจชาวเล
เขาก็โพสต์คลิปเหตุการณ์แบบยาวแบบเต็มนะคะ
แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่มีคนออกมาชี้แจงว่า
จริงแล้วข้าราชการคนนี้เขาไม่ได้ว่าชาวเลราวัย
จริงคำพูดประโยคนั้นเขาไปว่าในทุน
ที่ไปบุกรุกที่ดินของชาวเลราวัย

ใช่ว่าคนที่ไปบุกรุกที่ดินที่ชาวเลราวัยอยู่เนี่ย
บรรพบุรุษเคยอยู่ที่นี่มาก่อนหรือเปล่า

คุณได้มาจากไหนอะไรยังไง

ลองไปฟังแบบเต็มๆนะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะ
คะ คือปัญหาตอนนี้อยู่ที่ว่าต้องพิสูจน์ปัญหาคือต้องพิสูจน์สิทธิ์ก่อนว่าเขามีสิทธิ์เปล่าถ้าเขามีสิทธิ์ เหมือนแบบบ้านผม ผมมีสิทธิ์ที่ทำเนี้ย อย่างนี้นะ ท่านพูดอย่างนี้นะ ไม่ไม่ ขอขอขัดดีกว่าก็คือสรุปว่าท่านไม่รู้เรื่องของชาวนี้เลย อ่าท่านไม่รู้เรื่องเลย ไม่จบก่อนที่เขาไม่จบ ไม่ใช่ไม่รู้
เรื่องเดี๋ยวนี้ฟังก่อนผมเข้าใจ คือผมอย่าเอาบอกว่าใครมีสิทธิ์
กว่ากันไม่ใช่เราเอาหลักฐานมา
มาวัดดูกันดีกว่า ไม่ใช่ว่าข้าราช
การเป็นผู้ตัดสินไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ไม่ฟังเนี่ย
ก็บอกให้นะตอนนี้ผมเอาแผ่นดินของประเทศไทยเนี่ยนะ
มาหลายร้อยไร่แล้วเข้าใจไหมเพราะว่าไอ้สิ่งที่มึงบอกเนี่ยที่มามันไม่ถูก
ต้องมึงไม่มีสิทธิ์เข้าใจเปล่าเข้าใจที่ผมบอก
ไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ผมก็ไม่ถึงว่าสิบทีมได้
มาเนี่ยถูกต้องหรือไม่มึงบอกว่ามึงมีสิทธิ์
ใช่ไหมแต่แต่มึงบอกมึงมึงบอกว่ามึงมึงเคย
ทำมาก่อนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเนี่ยกูไปสืบประวัติโคตรเง่ามึงแล้วโคตรเง่ามึงไม่เคยมาทำที่ตรงนี้เลย
แล้วมึงทำไมถึงมีสิทธิ์เข้าใจป่ะนี่แหละคือสิ่งที่ผมจะพิสูจน์คุณอย่าไปจบว่า

เข้าใจป่ะเดี๋ยวผมกำลังพิสูจน์ว่าไอ้สิทธิ์ที่มันได้มาถูกต้องหรือไม่เข้าใจคำว่าสิทธิ์ที่ได้มาถูกต้องผมจะไปดูว่าสิทธิ์มันคืออะไร
โฉนดโฉนดมึงได้ออกมาโดยอะไรออกโดยนสสามนสสามกสคหนึ่งใบเหยียบย่ำแล้วไปดูซิไอ้พวกนี้ก่อนที่มึงจะได้พวกนี้มามึงบรรพบุรุษโคตรเหง้าของมึงเนี่ยเคยอยู่ตรงนี้มาอยู่ก่อนหรือเปล่า ท่านพูดให้
นี่ไงคือคลิปที่แชร์กันมันเป็นคลิปช่วงสั้นแล้วมีคำพูดคำว่ามึงพอดี
เลยไม่ได้รู้ที่มาที่ไปว่าข้าราชการคนนี้
เขาพยายามอธิบายอะไรบ้าง แล้วมีคนที่ทักขึ้นมาว่า
ท่านพูดให้เกียรติหน่อยครับ ซึ่งมันก็เลยเข้าใจผิดกัน ใช่
แต่ถ้าฟังตั้งแต่ต้นอาจจะชัดเจนค่ะว่าข้าราชการท่านเนี้ย
พยายามอธิบายแล้วก็ใช้พูดผมกับคุณกันอยู่ ใช่ค่ะก็คือเพจที่ใช้ชื่อว่า
เสียงใจชาวเลโพสต์คลิปนี้ค่ะแล้วเขาก็โพสต์ข้อความด้วยนะคะ
บอกว่าเกมพลิกคลิปเจ้าปัญหาควรจะตบมือให้ข้าราชการคนนี้ด้วยซ้ำ
ครับอย่างนี้ใครจะแชร์ช่วยแก้ข่าวให้บ้าง ช่วงหัวค่ำมีการแชร์คลิป อืม
ราชการพูดคุยกับชาวบ้านเรื่องที่ดินราวัยเรื่องสิทธิ์การครอบครองระหว่างชาวบ้านกับในทุน
เพราะเมื่อหลายปีก่อนชาวบ้านถูกในทุนขับไล่เรื่องยังคาราคาซังมาจนถึงตอนนี้
ในคลิปตอนหนึ่งข้าราชการนายนี้เหมือนใช้คำพูดไม่เหมาะสม
ให้เข้าใจผิดเหมือนด่าชาวบ้านแต่พอมีคลิปเต็มมาให้เห็นคนละเรื่องเลย
ข้าราชการคนนี้แทนตัวเองว่าผมครับแทนชาวบ้านว่าคุณอืม
พูดถึงบุคคลที่สามที่คาดว่าเป็นในทุนใช้คำว่ามึงกู
และอธิบายว่าให้ในทุนมาพิสูจน์สิทธิ์สิว่าโคตรเง่าของในทุนอยู่ในพื้นที่นี้จริงไหม
อืมแต่จังหวะนี้ชาวบ้านอาจจะเข้าใจผิดอาจจะฟังแล้วเข้าใจผิด

ทักขึ้นมาก็เลยกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเพจนี้ก็เลยบอกว่าลองฟังให้ดีดีนะคะ
อะ ก็เข้าใจตรงกันแล้วนะ นะ ว่าข้าราชการก็มาอธิบายให้ชาว นะคะ อืม
เลราวัยได้ฟัง อืมลองไปฟังกันแบบเต็มเต็มดูอีกทีก็ได้นะคะ